บอกเลยว่าข่าวแรกที่กำลังจะเล่าวงการบันเทิงไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักจริงเอามือทาบอกกันไปเลยนะคะ
ตัวใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยโพสต์เองด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ชัดเจน
จะบอกว่าก่อนที่จะรู้กันว่าเอกสารคืออะไรเชื่อว่าหลายคนตกใจกับแคปชั่นคือมันชัดมาก
ดิฉันขอไม่อ่านออกอากาศแล้วกันเพราะว่าชัดเจนตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
น้องดาวพิมพ์ทองนี้นะคะได้พิมพ์ทับลงไปในหมายเรียกขออภัยนะคะคุณผู้ชมใช้คำอย่างที่คุณผู้ชมได้อ่านเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอเจอหลักฐานที่เขามีได้เลยเออเอกสารในภาพคือหมายเรียกนะคะ
ออกหมายเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะก็คือวันพุธที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ผู้ที่ไปแจ้งความนะคะก็คือคุณพอสรันค่ะในเอกสารเนี่ยระบุบอกว่าผู้ต้องหาก็คือดาวพิมพ์ทองนี่นะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอดีตแฟนสาวนะคะข้อหาที่พอชเขาได้ไปแจ้งความเอาไว้ก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
โดยดาวพิมพ์ทองต้องไปตามหมายเรียกที่สอนอทองหล่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมด้วยนะคะ
ภาพนี้ค่ะดาวก็ได้โพสต์ลงไปใน ไอ จี Story เขาบอกเอาไว้ว่าจริงเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เห็นเฉพาะเพื่อนสนิท
คือในสตอรี่เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้คุณผู้ชม
การที่แบบจะตั้งไพรเวทให้เป็นรูปดาวเนี่ย
อันนี้คือเป็นสำหรับคนพิเศษให้เห็นแบบเฉพาะ

แต่ท้ายที่สุดก็หลุดออกมาว่อนโซเชียลค่ะคุณดาวบอกไว้ว่า
กดเอาไว้เลือกเพื่อนไว้สิบสองคนเท่านั้นเอง
ที่สุดก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวย้อนไปดูกันหน่อยยี่สิบเมษายนค่ะคุณผู้ชม
พอสรันนะคะได้โพสต์ภาพที่ตัวเองเนี่ย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีทองหล่อ
แล้วก็บอกว่าตัวเขาเองไม่เคยร้ายใส่ใครก่อน
ถ้าวันหนึ่งจะร้ายขอให้รู้ไว้เลยว่า

แล้วก็เล่าถึงบาดแผลที่ถูกใครคนหนึ่งทำร้าย
จนถึงขั้นว่าเส้นเอ็นที่นิ้วเนี่ยขาด
เห็นแผลเป็นที่มือผมไหมครับนะฮะ
พอคนเห็นหมายเรียกที่คุณดาวได้รับ

หรือคนที่ทำร้ายพอสตามที่พอร์ตกล่าวอ้างในคราวนั้นเนี่ย
คือดาวพิมพ์ทองอดีตคนเคยรักหรือเปล่าค่ะ
ข่าวบันเทิงสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของทั้งคู่เลยคุณผู้ชม
ผู้จัดการของคุณพอชบอกกับเรา
บอกว่าตอนนี้เนี่ยพอชเองไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ
ขณะเดียวกันที่ผู้จัดการส่วนตัวของน้องดาว
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวของดาวก็กำลังปรึกษาทนายความ

เพราะว่าเพิ่งได้หมายเรียกจากตำรวจมาสดร้อน
ก่อนจะให้ข้อมูลกับเราว่าไม่ทราบเหมือนกันนะ

และทั้งคู่ก็เลิกรากันมาเป็นปีแล้วด้วย

เดี๋ยวจะออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเองนะคะ

ถามไปยังทนายความส่วนตัวของพอร์ตด้วยนะคะ
บอกว่าคดีนี้จริงพอสไปแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

ไม่ได้จะไปแบบแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรอกนะฮะ
คดีนี้กาดอกจันทร์เอาไว้เลยว่ายอมความกันไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเป็นการทำร้ายร่างกายอย่างสาหัส
อันนี้ทนายเจมส์ทนายฝั่งของพอสได้แจ้งไว้แบบนี้
เรื่องนี้ติดตามกันยาวแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ นะคะ
ความเป็นจริงเป็นยังไงก็รู้อยู่แก่ใจสองคนนะคะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วกันเนี่ยที่บันเทิงไทยรัฐนั่นแหละคุณผู้ชม